ครับ แบงคอกยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเลยนะครับทั้งคู่นั้นก็อยู่ในฟอร์มที่ดี
จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับห้า
ที่มียี่สิบสองแต้มจากสิบสามนัดนะครับ
แบงคอกเองยึดจ่าฝูงได้ต่อเนื่องนะครับ
ก็มีดราม่าท้ายเกมนะครับ
คว้าชัยในลีกเป็นนัดที่สามติดต่อกันแล้วก็ไม่แพ้ใคร

แนวรุกคนสำคัญพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ
ร่วมกับแกนหลักอย่างธิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้านั้นแล้วก็

ไม่แพ้ใครในหลีกมาสามนัดติดต่อกันแล้ว
แต่ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานลูคัสโรช่ากองหลัง
คนสำคัญที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นก็อยู่กันครบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์

ก็พร้อมเป็นตัวทีเด็ดในเกมนี้นะครับ
ผลงานเจอกัน เล็กแรกเมื่อปีที่แล้วนะครับ
เมืองทองแพ้ให้กับแบงคอกหนึ่งต่อศูนย์ หนึ่งต่อสองนะครับขออภัย
เลขที่สองเนี่ยแบงคอกเสมอกับเมืองทองสองต่อสองนะครับ